ค่ะคุณผู้ชมค่ะบริเวณด้านหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
บนถนนงามวงวันณขณะนี้กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ
หลังจากที่เมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมาหรือประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษนะคะ
พื้นที่ตรงนี้มีความเคลื่อนไหวค่ะแต่ณขณะนี้ด้านหลังของดิฉันเป็นภาพสดสดนะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าด้านหน้าเรือนจำนะคะตอนนี้มีเจ้าหน้าที่นะคะ
มาเคลียร์พื้นที่ออกไปหมดแล้วนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นั้น
ด้านหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพจะมีในส่วนของจุดที่วางดอกไม้ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงบริเวณด้านหน้าประตูของเรือนจำนั้นก็จะมีโบสีขาว
แล้วก็ภาพของกลุ่มแกนนำนะคะที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมราศดรหกสิบ
วันนี้ได้มารวมตัวกันบริเวณนี้แต่ณตอนนี้พื้นที่ได้ถูกเคลียร์ออกไปแล้วนะคะ
แล้วก็ดอกไม้ก็ได้ถูกเคลียร์ออกไปแล้วด้วยเช่นกันรวมไปถึงโบขาว
ภาพต่างก็ได้ถูกเคลียร์ออกไปจากพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เนื่องจากว่าเพื่อความสะอาดแล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในพื้นที่ตรงนี้ค่ะ
หากย้อนกลับไปนะคะช่วงเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกานะคะ
กลุ่มผู้ชุมนุมราศดรหกสิบสามในวันนี้ได้มารวมตัวกันค่ะ
แล้วก็ช่วง สิบแปดนาฬิกาก็ได้มีการร้องเพลงชาติยกมือชูสัญลักษณ์สามนิ้วนะคะ
ท่ามกลางกลุ่มผู้ชุมนุมที่วันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มนักศึกษามารวมตัวกันอยู่ที่นี่ค่ะ
นอกจากการร้องเพลงชาติแล้วนะคะเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ก็มีการ กล่าวข้อเรียกร้องนะคะสามข้อหลักนะคะก็คือการเรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำที่ถูกจับกุมตัวไปตั้งแต่วันแรกๆที่มีการชุมนุมนะคะ
โดยแกนนำที่ถูกรวบตัวไปณขณะนี้จากรายงานก็มีจำนวนกว่าสิบคนนะคะ
น้องทุกคนค่ะก็อยากจะเรียกร้องให้รัฐบาลได้ปล่อยตัวพวกเขาออกมานะคะ
แล้วก็มองว่าแกนนำถูกจับกุมตัวไปอย่างไม่ชอบธรรมค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีการอยากให้รัฐธรรมนูญถูกแก้ไขนะคะ
หรือว่ามีการยุบสภาค่ะแล้วก็มีการปฏิรูปสถาบันด้วยนะคะ
ซึ่งในส่วนตรงนี้เป็นสามข้อเรียกร้องหลักนะคะที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้เรียกร้องแล้วก็ได้กล่าวประกาศให้ทุกคนได้ทราบในวันนี้
นอกจากสามข้อแล้วนะคะก็จะมีในส่วนของการเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นหยุดคุกคามประชาชนนะคะ
เนื่องจากว่าการเรียกร้องในครั้งนี้นั้นเขามองว่าเป็นสิทธิ์โดยชอบนะคะที่พวกเขาในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยสามารถเรียกร้องได้ค่ะ
หลังจากการมี ขออภัยค่ะหลังจากการอ่านข้อเรียกร้องแล้วนะคะทุกคนก็ได้มีการวางดอกไม้ด้านหน้าเรือนจำนะคะ
แล้วก็มีการชักชวนกันให้ ทานข้าวนะคะบริเวณด้านหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ซึ่งบริเวณนี้นะคะก็ถือเป็นกิจกรรมนะคะที่กลุ่มผู้ชุมนุมได้มารวมตัวกันอย่างรวดเร็วแล้วก็มีการเคลื่อนขบวนต่อไปสมทบนะคะในพื้นที่ของแยกเกษตรอย่างรวดเร็วเช่นกันค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือบรรยากาศสดๆนะคะด้านหน้าอย่างที่ฉันรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันไปเมื่อสักครู่นะคะว่าพื้นที่ตรงนี้นั้นถูกเคลียร์พื้นที่อย่างรวดเร็วนะคะ
แล้วก็คาดว่าหลังจากนี้ความเคลื่อนไหวในจุดต่อไปก็คงจะเป็นพื้นที่ของแยกเกษตรนะคะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ยังคงเกาะติดแล้วก็จะเดินทางไปเก็บภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ติดตามต่อไปค่ะนี่คือบรรยากาศสดๆที่เกิดขึ้นค่ะ
ระวิการแก้ววิจิตรายงานจากพื้นที่ของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครค่ะ
ขอบคุณคุณระวีการด้วยนะคะเราได้เห็นภาพบรรยากาศนะคะที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณเกือบหกโมงเย็นนะคะ
ก็ได้เห็นภาพการไปอ่านข้อเรียกร้องไปวางดอกไม้จนถึงณวินาทีนี้นะคะ
ถานการณ์หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครถนนงามวงวานก็คลี่คลายแล้วนะคะ คือถ้าจะดู